ที่ข่าวคราวของวงการฟุตบอลไทยกันบ้างนะครับ

เป็นหนึ่งในสองตัวแทนสโมสรจากไทย
แล้วก็ต้องย้ายมาแข่งขันที่จังหวัดบุรีรำนะครับ
เนื่องจากรังเย่าของเชียงรายนั้น
นำทีมลงฝึกซ้อมเป็นครั้งแรกแล้วครับ
แต่ว่าประเด็นอยู่ที่ทางมิติติยภัยรัฐ
ประธานที่ปรึกษาของทีมนั้นออกมาเปิดเผยว่า
วันแรกที่ได้มาซ้อมที่บุรีรำนะครับ
ต้องบอกว่าสภาพสนามซ้อมค่อนข้างแย่มาก
ถึงแม้ว่าย่าจะเต็มแต่ไม่เหมือนกับในสนามแข่งแล้วก็พื้นไม่เรียบด้วย
กลัวว่านักเตะจะเกิดอาการบาดเจ็บนั่นเอง
จากนั้นนะครับซ้อตายกรุณาชิดชอบรองประธานสโมสร
บุรีรำก็ได้ออกมาสวนบิ๊กฮันนะครับ
ด้วยใจความสำคัญว่าตั้งท่าออกตัวไว้ก่อน
ถ้าไม่ชนะจะได้โทษสนามบุรีรัม
แต่ว่าล่าสุดโพสต์ดังกล่าวก็ไม่เห็นแล้วนะครับ
สำหรับเชียงรายนั้นอยู่ในกลุ่มเจร่วมกับวิสเซตโกเบแล้วก็คิดฉีเอสซีนะครับ
ขณะที่เซี่ยงไฮพอร์ตประกาศถอนทีมไปแล้ว
โดยเชียงรายนั้นจะแข่งขันนัดแรกกับคิดฉีวันที่ สิบหก เมษายนนี้

พร้อมส่งขุมกำลังหลักลงสนาม
นำโดยอันเดสตูเยสอิเดฟานฟานดี้
สารัชอยู่เย็นธีรศิลป์แดงดา แล้วก็อิกซานฟานดี้นะครับ
ฟอร์แลงเบลองกีไอดอนโอนิลที่บาดเจ็บจากเกมลีก
ขณะที่คอนเนอร์เมทคาฟถูกตรวจพบโควิด
ขณะเดินทางเข้าประเทศไทยต้องกักตัว
ส่วนที่เหลือก็ยังอยู่กันครบครับนำโดยคาวเจอกินซัน
อดีตนักเตะอาเซนอลแมททิวเล็กกี้แล้วก็เจมส์แมคคาเลน
ลงล่าตาข่ายนะครับ ไปดูที่เวียดนามกันบ้างครับ
ของฮองอัญญาลายครับร่วมฉลองวันสงกรานต์ไทยนะครับ
แล้วก็เหงียนวันตัวนะครับสองนักเตะกองหน้าทีมชาติเวียดนาม
รวมถึงวาชิงตันบันดาวหัวหอกชาวบาซิลนะครับ
ของฮองอัญญาลายร่วมกล่าวคำอวยพรเป็นภาษาไทยว่า
สวัสดีปีใหม่ไทยซึ่งแต่ละคนก็พยายามที่จะพูดนะครับ
อย่างเต็มที่จากนั้นทางเหงียนคองเฟืองเนี่ย
โดนสามน้ำเต็มนะครับในช็อตนี้หลังจากที่
กล่าวคำอวยพรจบนั่นเองครับส่วนนักฟุตบอลของเมืองทอง
นะครับในศึกไทยลีกวันพรุ่งนี้โดยก็มีทีมงาน
แล้วก็ดานโยเซียก้าผู้ช่วยผู้ฝึกสอนนะครับ
นอกจากนั้นทางสโมสรเมืองทองเองก็ยังอวยพรให้แฟนบอลไทยนั้น
มีความสุขเดินทางปลอดภัยแล้วก็ปราศจากโรคภัยอีกด้วยนะครับ
ก็ก่อนหน้านี้มีการจับฉลากแบ่งสายการแข่งขันไปแล้ว

กับมาเลเซียสิงคโปร์กัมพูชาแล้วก็ลาวนะครับ
โปรแกรมการแข่งขันมีดังนี้นะครับ เจ็ด พฤษภาคม พบกับมาเลเซีย
พฤษภาคมพบกับสิงคโปร์ สิบสี่ พฤษภาคมพบกับกัมพูชา
ล่าสุดประกาศเวลาแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มทุกนัดออกมาแล้วนะครับ
แข่งขันเวลาหนึ่งทุ่มตรงทุกนัดเลยนะครับที่สนามเทียนตุงสเตเดียมในประเทศเวียดนามครับ
และนี่คือทั้งหมดของกีฬาในช่วงเที่ยงผมลาไปแล้วสวัสดีครับ